มาดูเหตุนี้กันหน่อยนะครับแหม

แต่ปรากฏว่าคุณไม่เช่าอย่างเดียวสิ
คุณเอารถเราไปจำนำซะแล้ว
เจ้าของรถเช่าตามไปเจอรถของตัวเอง
ก็เลยถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานแบบนี้นะฮะ

คนเช่าเอารถมาจำนำ

นี่คนเช่ามาเอารถจำนำไว้หกหมื่น
ผมก็เลยตามมาเอารถคืน

ไม่ยากแต่กว่าจะตามมาเจอ

คนเช่าเนี่ยพอเอารถมาจอดที่นี่

พอมาเจอเจ้าของร้านรถ

ทีนี้ก็ต้องแจ้งความกันเป็นเรื่องใหญ่นะฮะ

แล้วเอาไปจำนำที่ร้านแห่งหนึ่งในราคา หกหมื่น บาทนะครับ
แล้วก็มีการระบุข้อความไว้แบบนี้

เจ้าของรถเช่าเขาตามมาเจอ
และทีนี้ร้านรับจำนำก็ไม่ยอมคืนรถให้
เขาก็เลยบอกแจ้งความสิครับไม่เป็นไร
ขณะที่ชาวเน็ตเข้ามาแสงความเห็นบอกว่าเคสนี้

แล้วก็เก่งมากเลยที่พี่ตามรถเช่าจนเจอนะครับ

เออนะครับติดตามรถ
มันหยุดการทำงานนะฮะแต่ว่าเจ้าของก็ตามมาเจอจนได้นะครับ

คุณผู้ชมฮะแล้วก็เขาบอกว่า

และมักจะมีเครือข่ายเชื่อมโยงกับผู้มีอิทธิพลมืด

อันนี้คอมเมนต์ในความคิดเห็นความคิดเห็นนะครับ
แล้วก็บางคนบอกว่าให้เจ้าของรถเนี่ย
รีบไปแจ้งความนะก่อนที่รถของกลางจะหายไปอีกนะฮะ
แล้วก็แนะนำให้โทรแจ้งศูนย์ปรับปรามการจรกรรมรถยนต์
รถจักรยานยนต์สายด่วนหนึ่งหนึ่งเก้าสองของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เพื่อติดตามรถหายทุกกรณีนะฮะ ค่ะ